ลากันไปนะครับข่าวกีฬาเช้าในช่วงนี้

สเต็ปโต๊ะเล็กส่งท้ายเล็กแรกก่อนหายหน้าไปหกสัปดาห์
แม้ไม่หวือหวาแต่ดีกว่าไม่มีโชว์
การเลี้ยงลุยสไตล์ฟุตบอลในการเล่นฟุตซอล
จะไม่มีประสิทธิภาพเลยถ้าบอลไม่ติดเท้า
แต่นำทางโง่เจริญภัยศาลตัวข้างของกรมทางหลวง
แสดงให้สุราธานีทีมเก่าของเขาได้เห็น
เมื่อได้บอลแล้วเลี้ยงจี้เข้าหาประตู
แต่ยังดีที่เอกพงศ์สุรสว่างอ่านจังหวะรออยู่แล้ว
เลยรอดตัวไปแบบโล่งอก
ไปดูลูกโชว์เก่าของอุฤทธิรสนาการ

กับจังหวะดักบอลแล้วกำลังจะโดนรุมสองต่อ

ต่อด้วยการจ่ายให้พลพัฒน์โพดนตรี
ยิงติดเซฟพลาดการได้ประตู
ยังแจ๋วพร้อมกับคิดในใจว่า

ชมความแพรวของบรูโนฟากัญญา
แข้งบราซิลของแคทเอฟซีอีกสักนัด
กับการแต่งบอลรอให้อักขพลกรอบเกลี้ยง

ก่อนจะยิงติดเซฟวิสรุตศิรวัตรจิราพงศ์ออกไป

วงที่กลับมาเยือนถิ่นเก่าราชนาวีทั้งที